คือตอนนั้นเราก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ตั้งตั้งใจว่าจะไม่คิดว่าจะอยู่มานานขนาดนี้
ไม่คิดว่าจะขึ้นมาเป็นพระเอกไม่คิดว่าจะขึ้นมา ได้ถึงขนาดนี้
คบกันสามปีนะเคยมีสักแวบไหมว่าอยากจะแต่งงาน
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองคน เล็กเล็กอยากครับ
อนาคตเราไม่รู้หรอก อนาคตเล็กอาจจะได้แฟนเป็นไฮโซก็ได้
ถ้าวันหนึ่งเต้ยมีแฟนเป็นไฮโซเขาเป็นแฟนกับคนคนนี้เพราะ

มันหักมายังไงครับหลังจากอยากจะเป็นนักบินแล้ว

ก็คือช่วงช่วงใกล้ๆจะเรียนจบปีสี่
ก็คือได้ไปเล่นหนัง
ช่วงช่วงปีสี่เนี่ยได้ไป cast โฆษณาต่างๆนะเมื่อก่อน
แล้วก็มีคนเห็นแววพาไปเล่นหนัง
พี่ยอด พี่ยอดนะครับ
เขาก็ดึงไปให้ไปเล่นไป cast แล้วก็ได้ อืมอืมอืม
แล้วก็เล่นละคร กับแม่ก้อย ช่องสามเนี่ยอืม ครับ
ก็เลยเข้ามาตรงนี้ซะก่อนที่จะได้ไปเป็นสจวตเป็นนักบิน
ชีวิตของคุณมันพัดพาไปตาม ไปตามโชคชะตาหรือว่าไปตามในสิ่งที่เรากำหนด
ชีวิตทุกคนมันมันเป็นแบบเนี้ย อ่า
เราก็ตั้งเป้าเราก็มีเราก็มีสิ่งที่เราอยากจะทำแหละ
แล้วเราก็ตั้งใจจะมุ่งไปหามัน
แต่ว่าระหว่างทางเราเจอสิ่งที่ ถือว่าเราโชคดีที่เราเจอตรงนี้ระหว่างทาง
แล้วเราก็คว้ามันไว้ อืม ครับ อืม

ถ้าเกิดเราไม่เจอตรงนี้เราก็อาจจะ พุ่งไปเป็นนักบิน

วันนี้อาชีพนักบินยังอยู่ในใจไหมอยากเป็นอยู่ไหมเนอะ อยากเป็นอยู่ เมื่อวานไป fitting

คือตอนนั้นเราก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ตั้งตั้งใจว่าจะ ไม่คิดว่าจะอยู่มานานขนาดนี้
ไม่คิดว่าจะขึ้นมาเป็นพระเอก ไม่คิดว่าจะขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้

คือช่วงแรก ๆ ไป cast โฆษณาก็คือแบบ
Cast ขำๆอะไปกับเพื่อน หาเงินกินหนม หาเงินเก็บอะไรอย่างงี้ตอนตอนปีสี่ยังเรียนไม่จบ อ่า
แล้วก็แล้วก็พอได้มาเล่นหนังอะเริ่มจริงจังได้มาเล่นละครเริ่มจริงจัง ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นก็คือเอาจริงไม่ตั้งใจเล่นเลย เล่นไม่เป็นเลย
ก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบเรายังไม่ได้อินกับการแสดงอะนะตอนนั้นอะ
เราก็เลยไม่ได้ตั้งใจขนาดทุกวันนี้
ซึ่งถ้าเราคือเมื่อนานๆเมื่อไม่เร็วไม่ไม่นานมานี้ได้ดูคุณนายโฮที่เล่นเรื่องแรกเลยในชีวิต
มึงเล่นอะไรของมึง มึงเล่นอะไรของมึง
คือแบบตาว่างเปล่ามากในคุณนายโฮ
ก็นั่นแหละฮะเรายังไม่ได้ตั้งใจอะ ไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักของเรา ค่ะ
วิชาชีพคำว่านักแสดงคำว่าดาราเนี่ยอยู่ในหัวเราเมื่อไหร่ฮะ
ช่วง เล่นละครเรื่องที่สองครับ
เรื่องนางร้ายซัมเมอร์ได้เข้าไปเป็นนักแสดงจริงๆในเรื่องนั้น
ได้ทำหน้าที่นักแสดงจริง ๆ ก็เริ่มก็เลยรู้สึกว่าอะนี่มันคือมันคือทางของเราแล้วล่ะอืมอืมอืม ครับ
มันคืออาชีพของเราพอเราพอพอเรายึดมันเป็นอาชีพอะ
เราก็ต้องทำมันให้ดี เราก็เลย เริ่มชอบ ครับ
พอรู้ว่าพอรู้ว่ามันคืออาชีพเรา เราก็เริ่มทำความรู้จักกับมัน อ่า
ทำความรู้จักกับมันเริ่มซึมซับมันเริ่มเรียนรู้มัน
เล็กเชื่อว่ามันต้องมีความคาดหวังอยู่แล้วแหละเกิดขึ้นอยาก ครับ
อยากให้คนดูเยอะอยากให้คนชอบอะไรเงี้ย อืม
เป็นคนค่อนข้างมองโลกในแง่ดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว เราก็มองหาข้อดีของมันมาก
คือเนี่ยเราตั้งใจมากเลยนะ อ้าว คนไม่ดูเหรอไม่เป็นไรกูได้ประสบการณ์ ได้พัฒนา ตัวเองอะไร เงี้ ยอย่างน้อยก็อย่างน้อยทุก ทุกทุกสิ่งที่เราทำมันมีข้อดีของมันอยู่แล้วล่ะอืมอืม อืม อืม ครับ อ่า อ่าอ่า
ใภ้เจ้าก๊วนข้างทางตอนนั้นก็มีได้เป็นมีคู่จิ้นคนแรกคือพี่จอย พี่จอยรินลณี อ่า ครับ
แล้วก็มีสะใภ้จ้าวที่ ที่แบบ คนรู้จักเราเยอะขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ละครเรื่องใหม่คุยเรื่องละครเรื่องใหม่นะเรื่องอะไรจู่ๆนะ
ดวงแบบนี้ไม่มีจูครับ
เป็นยังไงครับเรารับบทเป็นเป็นอะไรครับ?
โชคบดีครับผมโชคโชคบดี โชคบดี โอ้

โชคบะดี เนี่ยในละครมีซีนนี้ด้วย อ๋อ อ่า

ว่าด้วยเรื่องนางเอก เป็นคนที่เชื่อในเรื่องดวง
โหราศาสตร์ทุกอย่างศาสตร์ศาสตร์ที่ไม่เกี่ยวกับความตั้งใจของตัวเองอะ
แล้วเราเป็นคนที่ไม่เอาเรื่องโหลาศาสตร์เรื่องดวงเรื่องอะไรเลย
เราเอาเรื่องความตั้งใจของเราเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
แต่นางเอกคือมันคนละขั้วกัน อืม ครับ อ่า
ตอนนี้เราโตมา สามสิบ แล้วอะมันไม่ใช่แค่เรื่องความรัก
มันเป็นเรื่องการใช้ชีวิต คู่ในอนาคต
เป็นการ คู่ชีวิต คือคนคนนี้จะต้องเป็นคู่ชีวิตเราในอนาคตอะไรเงี้ย

ปีปราสาททรายที่สร้างกันไว้เนี่ยมันล้มมันพังคลืน
ชนิดที่ทุกคนแบบช็อกกันทั้งประเทศนะฮะ

แล้วมันก็มีอะไรดีๆให้เราจดจำ

ทั้งคู่ ได้พัฒนาขึ้น ค่ะ อืม
จากการคบกัน สาม ปีนี้ อืม

มีแต่ความหวานกุ๊กกิ๊กมันไม่ใช่แค่นั้นนะมัน
เราได้ทั้งความคิดอะไรใหม่ๆ

การพัฒนาตัวเองในหลาย ๆ ด้านที่

ตัวเขาเองก็ได้ได้เหมือนกันจากเราอะไรเงี้ย

ถือว่าเราได้ประสบการณ์อะไรดีๆ
จากความสัมพันธ์ครั้งนี้เยอะมากฮะ อืม
ถล่มไหมครับวันที่ตัดสินใจที่ไม่ไปต่อแล้วครับอเล็ก
โลกถล่มไหมอะครับไม่มันมันไม่ใช่คำนั้นน่ะมัน
มันคือการที่
คนที่รักกันสองคนน่ะครับ

ถ้าเราแยกกันเดินมันอาจจะมีความสุขมากกว่าไหม
หลังจากประสบการณ์ที่เรา คบกันมา สาม ปี ค่ะ

คุยกันแล้วคิดกันอย่างดี

มีแค่นั้น มันมีอีกหลาย ๆ ปัจจัยในชีวิต

พยายามหากันมาตลอด สาม ปี แต่เรายังไม่เจอ
เคยมีสักแวบไหมว่าอยากจะแต่งงาน

เล็กอะเป็นคนที่เวลาเล็กมีความรักอะ

เล็กมีแฟนมาเล็กคบกับแฟนทุกคนคือ

ในการเลือกคนเข้ามาในชีวิตของเขา

เขาเป็นคนมองคนที่คุณค่าของคนจริงๆนะ

เป็นสิ่งที่ดีมากๆของเขา

คนเป็นนักแสดงแรกมาจริงๆคือ ค่ะ

ตอนนี้ยังไม่มีเดี๋ยวรอดูอนาคต
อะไรเงี้ย เดี๋ยวรอดูอนาคต เดี๋ยวก็ไปอะไรเงี้ย ครับ

ทุกคนกำลังทำนายอนาคตให้เต้ยอยู่เหรอ อื้อหือ ก็

อนาคตเล็กอาจจะได้แฟนเป็นไฮโซก็ได้
เขาเพื่อนเขาอะเขาไม่ใช่คนที่ไปตัดสินใครอะเขาเป็นคนไม่ตัดสินใคร
แล้วเขาก็ ไม่ได้เอาเกณฑ์

เกณฑ์เรื่องต้องรวยต้องหล่อ
ต้องโปรไฟล์ดี

คบเป็นเพื่อนคบเป็นแฟนในการเลือกคนเข้ามาในชีวิตของเขา

เขาเป็นคนที่มองคนที่คน
เขาเป็นคนมองคนที่คุณค่าของคนจริงๆอะ ซึ่ง โอ้โห น่า

ถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง

ถ้าวันหนึ่งเต้ยมีแฟนสมมุตินะฮะ

ไม่ได้เป็นแฟนกับคนนี้เพราะเขา รวยอืม

เป็นแฟนกับคนคนนี้เพราะ คุณค่าของคนคนนี้
โปรดติดตามตอนต่อไป